หลายคนคงอยากจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโต
เหมือนนักร้องชื่อดังคนนี้คุณก้องห้วยไร่

มีการโพสต์ไว้ในโซเชียลว่าอยากจะได้ของขวัญชิ้นโต

นี่โอ้โหเหมือนเซ็นตะคอร์สจะได้ยิน
นี่อันนี้ใช่ไหมคะของขวัญเขาจะให้กันหน้าเวที
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พวงมาลัยของขวัญนะแฟนคลับชอบเอามาให้นักร้อง

เริ่มมีของแปลกไงเออ
คุณก้องเห็นหน้าเวทีถึงกับเวอเลย

ไปมอบบนเวทีครับนี่สระบุรี
คือจริงแล้วเนี่ยเจ้าตัวโพสต์เอาไว้นะคุณผู้ชมตอนทุ่มครึ่งนะ

ขอให้ซันตะคอร์สมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ลูกช้างด้วยเถิด
แค่ก้าวขาออกจากบ้านก็รู้วันนี้คือวันของกูเขาโพสต์อย่างนี้นะ
อันนี้โพสต์ก่อนจะไปเล่นงานคอนเสิร์ตนะคุณผู้ชม
เขาจะไปตอนทุ่มครึ่งไปสระบุรีตอนสี่ทุ่มครึ่งไปคลองสองปฐุมใช่ไหม
พอโพสต์มีเหมือนแฟนคลับเขาจะเห็นอะ

จัดให้เพราะว่าแฟนคลับไม่อยากให้คุณก้องห้วยไร่ผิดหวัง
เอาลูกวัวตัวใหญ่ไปคล้องคอให้ถึงเวที
นี่ตัวเบลเลอร์เจ้าตัวเหวอพูดไม่ออกแล้วพูดบนเวทีว่าขออนุญาตนะแล้วกูจะเอากลับยังไง
เขาโพสต์ตอนบอกว่าตอนเห็นจูงวัวมาขอให้มันเป็นแค่ความฝัน
แต่มันคือความจริง คนไลค์ไปสี่หมื่นแชร์ไปร้อยกว่าทีเดียว
ผมอยากให้ฟังเสียงจังหวะนี้อีกทีหนึ่งฟังหน่อยฮะ ผมนึกว่าคุณพูดเล่น โอ้ชีวิต
กู รถกูก็คันนิดเดียว มันยังจะขี้มันอีก กูไปทำให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น กูแค่พูดเล่นว่ากูอยากได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงิน
โอ้ยลูกเอ้ย โอ้โห ค่ะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เป็นยังไง คือหนักๆ หนักๆก็คืออยากได้เงิน
อันนี้เอาลูกวัวมาเลย แล้วเอากลับไหมเนี่ยเอากลับยังไงล่ะคะเนี่ย
ฮือฮากันไปคนในงานก็ขำกันยกใหญ่คุณผู้ชม เออนี่ฮะคุณผู้ชมครับแหมไม่รู้จะยังไงดี ตลกจริง
คนเป็นภรรยาอย่างคุณเบลเขาบอกว่าโอ๊ยหาทำเด้อพี่น้องสระบุรี
นะฮะน่าจะเป็นพวงมาลัยที่หนักที่สุดเลยแหละนะฮะวงเล็บเก่งกับใครไม่เก่งเก่งกับ เอฟ ซี
อย่าท้า เอฟ ซี นะ เอฟ ซี จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นะฮะสักตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาวันนี้คุณก้องห้วยไร่โพสต์คลิปวิดีโอรีวิวรีวิว
ซะหน่อยสิ่งของที่ได้จากแฟนคลับมีอะไรบ้างนี่เขาบอกว่าโอ้เจ้าวัวตัวน้อยที่ได้มาเมื่อคืนนะ
ยังเอามาไม่ได้เพราะมันตัวเล็กมันต้องกินนมแม่อยู่ก็คือฝากเขาไว้ก่อน
รอให้มันโตแบบโตเต็มที่ก่อนนะฮะแล้วคงจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้
อะฟังเสียงเขาปิดท้ายนิดหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสิน
ค้าที่ผมได้มาจากแฟนเพลงที่เป็นน่ารักน่าหักแล้วก็น่านะครับ ผมได้มาเยอะเลยครับ เมื่อคืนที่สระบุรีแล้วก็มาต่อที่คลองสองปทุมธานีของทั้งหมดนี้ก็เป็นของผมนะครับ ผมจะไปทำอะไรก็เรื่องของผมนะครับ แต่ว่าวัวนั้นนะครับ อันนี้คือผมอะ เอามาไม่ได้ครับ เพราะว่ายังตัวเล็กอยู่ต้องให้เขากินนมแม่ก่อนนะครับ
พรจาก เอฟ ซี สระบุรีระวังอย่าขอพรจาก เอฟ ซี สุรินทร์นะคะเอากลับบ้านไม่ได้จริง เดี๋ยวใหญ่กว่าเดิมจะเป็นเป็นช้างมา